ไหนก็พูดเรื่องการเมืองต่อสักนิดนึงก็แล้วกันค่ะ
อยากให้ไปดูภาพพลเอกประยุทธ์เจอกับพลเอกประวิทธิ์
มีการพูดคุยกันยิ้มแย้มกันหัวเราะกัน
ที่อยากให้ดูภาพนี้ก็เพราะว่าก่อนหน้านี้มีข่าวว่าพลเอกประวิทธิ
คงจะงอนแล้วก็น้อยใจถึงขั้นจะลาออกจากการเป็นหัวหน้าพักพลังประชารัฐ
เพราะว่านายกรัฐมนตรีได้มีการปลดสองรัฐมนตรีช่วยนะคะ
พินโยสินวัฒน์ออกจากตำแหน่งแล้วมันเป็นการปลดแบบรวดเร็ว
อะไรแบบนี้แล้วก็ไม่ได้บอกพลเอกประวิทย์ก่อนหรือเปล่า
พลเอกประวิทย์งอนหรือเปล่าสุดท้ายวันนี้ได้เจอกันคือตอนแรก
จริงแล้วพลเอกประวิทย์จะประชุมผ่านทางคล้ายกับ
Conference นะคะประชุมกับนายกรัฐมนตรีจะไป
อยู่ที่มูลนิธิป่ารอยต่อแล้วก็คุยกันแบบไม่ต้องเจอ
ตัวกันแต่พลเอกประวิทย์เปลี่ยนใจนะไปเจอท่านนายกนะคะ
ที่ธรรมเนียบรัฐบาลด้วยตัวเองค่ะพลเอกประวิทย์ก็ไม่ตอบคำถามสื่อนะคะ
ไม่ตอบคำถามในลักษณะที่ว่าการให้สองรัฐมนตรีช่วยพ้นจากตำแหน่งเนี่ยค่ะ
แล้วก็มีการถามด้วยว่าหายงอนแล้วใช่ไหม อืม
บิ๊กป้อมหันมาตอบสั้นว่าใครงอน
ก็คือจะบอกว่าไม่ได้งอนไม่ได้น้อยใจ เห็นไหมเดินเข้ามาทักทาย
เป็นการพบกันแบบนี้ค่ะพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิทย์นะคะ
แล้วก็มีการทักทายกันคุยกันหัวเราะกัน นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูหลังประชุมเสร็จ
นี่หลังประชุมเสร็จไฮไลท์กว่าเมื่อสักครู่นี้แค่ยืนคุยใช่ไหมคะ
นี่คือเดินมาด้วยกันประคองกันมาเลยค่ะควงแขนกันมาด้วยนะคะนี่นี่
ยันว่าไม่มีวันที่

จะไม่เข้าใจกันนี่ค่ะเดี๋ยวไป
ฟังเสียงช่วงนี้กันหน่อยนะคะ
วันพุธนี้ไหมคะท่าน ท่านนายกมาส่ง

ซึ่งกันและกันนะยืนยันไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นในการทำงาน
ก็ขอให้การการอะไรก็ตาม
อันไหนที่เป็นอำนาจนายกที่ผมสามารถทำได้ผมก็ทำของผม
ซึ่งซึ่งไม่มีวันที่จะไม่เข้าใจกัน
ไม่ถึงอะไรก็อย่าเพิ่งมาถามดักหน้าดัก
หลังกับผม นี่นะคะคือพลเอกประวิตร ก็ยืนยันตั้งแต่ ต้นแล้วแหละว่าไม่ได้จะลาออกจากการเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐก็นัด ประชุมสสกัน สิบห้า กันยายนนี้นะคะ อ่า ครับครับก็เพิ่งเจอกันนะฮะหลังจากข่าวร้อนทางการเมืองเมื่อ สัปดาห์ที่แล้ว ครับท่านผู้ชมครับ ใช่ ค่ะ